สาวตรังคนหนึ่งเขามาโพสต์เฟซบุ๊ก

ขวดแรกเนี่ยมีน้ำมันขวดที่สองเนี่ยเป็นน้ำเปล่า

ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มดังแห่งหนึ่ง

เติมไปเสร็จปุ๊บจอดรถทิ้งไว้สองวัน
พอมาจะสตาร์ทเครื่องสตาร์ทไม่ติดเครื่องน็อก

สิ่งที่เห็นก็อย่างที่เขาโพสต์เอาไว้

ถูกไหม เนี่ยแหละค่ะ คือปั๊มผสมเอาเหรอฮะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อวิพาดาลูกสาวใต้

เนี่ยค่ะแล้วก็น้ำอยู่ครึ่งขวดเห็นไหมคุณ
มันแยกชั้นกันชัดเจนเลยนะ

เธอไปเติมน้ำมันในปั๊มดังแห่งหนึ่ง

คอมเมนต์ว่ากัน เจ้าของ Facebook ก็คือนางสาววิภาวดาเกื้อบุญสงฆ์หรือว่าคุณฟ้านะคะ เป็นชาวบ้านตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
ก็เลยแวะไปเติมน้ำมันในปั๊มแห่งหนึ่ง
บริเวณสี่แยกต้นสมอทีนี้พอกลับมาถึงบ้านก็จอดรถไว้สองวัน
สตาร์ทรถไม่ติดเลยก็เลยสูบน้ำมันออกมาใส่ขวดพลาสติกดู
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะน้ำมันครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นน้ำเปล่า
แม่เป็นคนพูดขึ้นมาว่า รถเหมือนแบบน้ำมันไม่ลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบเอกใจแล้วก็เปิดเบาะดูเปิดหม้อน้ำมันขึ้นมาดูค่ะว่า
มันเป็นยังไงแล้วปรากฏว่ามันน้ำมันไม่ได้เป็นสีแดงอย่างอย่างที่เคยใส่มาค่ะ
มันจะแบบออกขุ่นๆเหมือนมีน้ำผสมอยู่ ก็แบบเอะใจว่าโดนน้ำมันแน่แล้วก็รีบให้น้องอะค่ะ
ดูดน้ำมันออกจากหม้อน้ำมันในรถค่ะ แล้วก็เก็บน้ำมันที่ดูดออกจากหม้อเนี่ยค่ะ
เก็บไว้ได้เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ของมันที่ได้มาดีนะคะ เติมแค่ห้าสิบบาท
ถ้าเกิดเติมเยอะกว่านี้คงแบบไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันจะพังเสียหายไปขนาดไหนอะค่ะ
คือที่เธอมาโพสต์เนี่ยก็บอกว่าอยากจะบอกผ่านไปทางสื่อมวลชน เพราะอยากร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานีบริการน้ำมันให้เข้ามาตรวจสอบโดยด่วนเลย
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจังหวัดก็ได้สคบก็ได้ เพราะถ้าหากว่าน้ำมันของปั๊มนี้ยังมีน้ำเจือปนอยู่อีกเนี่ย
รถคันอื่นๆมันก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มกันไปอีก ส่วนตัวเองเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ต้องจำใจจ่ายค่าซ่อมรถตัวเองไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีใครออกมารับผิดชอบใดๆเลย
ผมเคยเจอแต่ว่าเข้าปั๊มปุ๊บเนี่ยคือน้ำมันเบนซินบางทีมันมีสองสูตรไงแต่เด็กปั๊มไม่ยอมถามเราว่าคุณจะเอาสูตรไหน
แล้วไปเติมสูตรที่แพงที่สุดให้กับเราโดยที่ไม่ถามเราสักคำว่าเอาสูตรแบบไหนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้น
ถูกต้องเพราะหัวจ่านอยู่ใกล้กันช่วยกันดูแลด้วยแล้วกันคุณผู้ชม